จากโรคไข้หวัดค่ะแล้วก็น้ำท่วมปอดแบบกระทันหัน
ซึ่งตอนนี้นะคะเธอยอมรับเลยว่าเธอนั้นยังทำใจไม่ได้ค่ะ

ต้นเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา
โดยศรีริต้าเปิดใจว่าเมื่อทราบข่าวว่าคุณพ่อป่วย

แต่เจ้าตัวก็กลับไปไม่ทันลาผู้เป็นบีดา

ซึ่งตอนนี้เจ้าตัวยังคงทำใจไม่ได้กับสิ่งที่เกิดขึ้น

แต่ก็พยายามหากิจกรรมทำเพื่อไม่ให้ว่าง

กระทันหันมากเลยค่ะ ก็คือไม่มีใครทราบมาก่อนเลย เพราะว่าท่านท่านไม่ได้เป็นอะไรมากอะค่ะ แล้วก็เป็นไข้หวัดเข้าโรงพยาบา

อันนี้มันเหมือนเป็นแบบกระทันหันนะคะ

พอทราบว่าคุณพ่อไม่สบายอยู่โรงพยาบาล

ไม่ทันไม่ทันดูท่านแต่ว่า
ไปบ้างค่ะ เพราะว่าริต้าก็มีญาติ

ตอนที่อยู่โรงพยาบาล ก่อน

น่ารัก
ก็รักท่านขอให้แข็งแรงแล้วก็บอกอดทนเลยนะกำลังจะไปหา

ไม่ค่อยดีค่ะ ก็พยายามลืมพยายามทำใจให้เข้มแข็ง

ค่ะก็ แล้วก็มีวิธีอย่างอื่นไหมคะในการ